วันนี้ช่วงเช้ามืดมีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นในพื้นที่สงขลานะฮะ
คนร้ายเนี่ยก็คาดว่าเป็นกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้
วางระเบิดคาร์บอมนะครับที่บริเวณ หน้าหน่วยเฉพาะกิจตชดสงขลา
ในพื้นที่หมู่สามตะบนท่าม่วงอำเภอเทพา ตีห้าห้าสิบนาทีนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยบาดเจ็บไปหกนายนะครับ
แล้วที่สำคัญก็คือพอไปตรวจสอบรถที่นำมาใช้ทำเป็นคาร์บอมเนี่ยนะ
เป็นรถกระบะซุกถังแก๊สเนี่ยตรวจสอบแล้วรถเป็นของครูคนหนึ่งในพื้นที่ ค่ะ
พอไปตรวจสอบที่บ้านของคุณครูท่านนี้ที่มีชื่อเป็นเจ้าของรถนะ
ถูกฆ่าแขวนคออยู่ที่บ้าน โหดเยี่ยมมากนะฮะแล้วเอามาวางเนี่ยหน้าหน่วยของทหารเลยนะครับ
เป็นฐานปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจสงขลาสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม
ตั้งอยู่ที่หมู่สามตะมนต์ท่าม่วงอำเภอเทพานะฮะ
แรงระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดตีห้าห้าสิบนาทีนะครับ
ทำให้ต่อชดบาดเจ็บไปหกนายเป็นผู้ชายหนึ่งนายกับผู้หญิงอีกห้านายนะฮะ
ซึ่ง หนึ่งในนั้นก็คือร้อยตำรวจเอกหญิงสินีนาฏคงพุทธ ถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่หน้าอกซ้าย
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลยาลาสิริรัตนรักษ์นะครับ
ส่วนนี้ก็คือ เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายนะครับ
ล่าสุดตามรายงานเนี่ยบอกว่าอาการปลอดภัยแล้ว
ค่ะร้อยตำรวจเอกหญิงสินีนาฏคงพุทธค่ะ
คือเธอโด่งดังมากในโลกออนไลน์เพราะว่าเธอปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญในพื้นที่เสี่ยง

คือในหน่วยเฉพาะกิจสงขลาอำเภอเทพาแล้วเธอหน้าตาสวย
แต่เธอเลือกจะมาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้
คนก็ไปให้กำลังใจใน เฟซบุ๊ก ของเธอกันเยอะมากเลยนะคะ แรงระเบิดเนี่ยคือเข้าไปตรงจุดบริเวณหน้าอกพอดีเลย แต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับอาการนะครับหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจ ใช่หน้าอกด้านซ้าย
ปกครองและชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดก็ไปเก็บกู้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานก็เข้าพื้นที่ด้วย
ไปตรวจสอบพบว่ารถที่คนร้ายใช้ทำคาร์บอมเป็นรถกระบะยี่ห้ออีซูซุ
หมายเลขทะเบียนบใบไม้พอพานหนึ่งสามสามหนึ่งสงขลา
ชื่อผู้ครอบครองเนี่ยคือนายอมตะสโมทานทวีอายุหกสิบสองปี
คนนี้ฮะหรือครูจ้องนะครูจ้องนะครับ
นายอมตะหรือครูจ้องเป็นครูที่เกษียณแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปตรวจสอบต่อทันทีเลย
ว่าเอ๊ะรถของครูจ้องมาถูกใช้ทำคาร์บอมเมื่อตีห้าห้าสิบได้ยังไง
ไปถึงบ้านของครูจ้องประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครองไปตรวจค้นบ้านของครูจ้อง
ซึ่งเป็นเจ้าของรถ ปรากฏว่าพอเข้าไปในบ้านนะคุณเขียนมาสอน
คนร้ายเนี่ยฆ่าแขวนคอครูจ้องอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านพัก
คือสภาพศพถูกมีเชือกสีขาวผูกคอแขวนไว้กับขื่อหลังคา
ความสูงประมาณสองเมตรใช้เทปกาวพลาสติกสีน้ำตาลปิดปากเอาไว้ด้วย
มัดมือไพ่หลังด้วยมัดเท้าด้วยด้วยเชือกสีขาวนะฮะ
ที่บริเวณโต๊ะหน้าบ้านมีถ้วยกาแฟวางอยู่สี่ถ้วย
มีรองเท้าแตะหนึ่งข้างมีปืนลูกกรดของผู้ตายหายไปหนึ่งกระบอก
เอาไว้ตรวจสอบนะครับคาดว่าคนร้ายที่ก่อเหตุคงจะมาฆ่าครูจ้อง
แล้วก็เอารถมาทำคาร์บอม และเชื่อว่าต้องมีอย่างน้อยเนี่ย
ต้องสี่คนนะเพราะเห็นแก้วกาแฟเนี่ยวางอยู่สี่ถ้วยนะครับ
แต่ต้องรอการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่งว่า
แก้วกาแฟที่พบเนี่ยอาจจะเป็นของเพื่อนหรือว่าญาติญาติ
ที่มากินกาแฟแล้วยังไม่ได้ล้างก็ได้หรือว่าเป็นคนร้ายที่ทำทีมาหาผู้ตาย
คงต้องทำทีมาหาผู้ตายแล้วมีการพูดคุยกัน
มีการ เอากาแฟมาให้กันกินก่อนจะลงมือแล้วก็ปล้นรถเข้าไปนะครับ
พันเอกปราโมทพรมอินโคศกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
หรือกอรมนภสี่ส่วนหน้า
กล่าวว่าหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าคนร้ายใช้ระเบิดแสวงเครื่อง

ประกอบใส่ในถังแก๊สหุงต้มขนาดสิบห้ากิโลกรัมสองถัง
แล้วก็มีเหล็กเส้นตัดเป็นสะเก็ดระเบิด
บรรจุอยู่ข้างในด้วยนำไปบรรจุไว้ในรถกระบะ
โดยระเบิดประกอบขึ้นค่อนข้างสมบูรณ์
พอประกอบเสร็จแล้วก็ขับรถมาจอดไว้ก่อนรุ่งเช้า
ริมถนนใกล้ฐานของหน่วยเฉพาะกิจสงขลาเป็นฐานต่อชะดอ
วิธีการก่อเหตุของคนร้ายในครั้งนี้ได้เร่งรีบมาวางระเบิด
เพราะกลัวเจ้าหน้าที่จะสืบทราบได้ก่อน
โดยก่อเหตุฆ่าเจ้าของรถเมื่อช่วงเวลาประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของเมื่อคืนนี้
แล้วเช้ามืดก็เอาคาร์บอมมาจอดเลย
แล้วก็น่าจะเป็นการวางระเบิดแบบเร่งด่วน
ที่จะนำไปสู่การพิสูจน์ทราบกลุ่มคนร้ายและบังคั
วิธีการตั้งเวลาหรือ จุดด้วยวิทยุสื่อสารในระหว่างการตรวจสอบนะครับ
โดยปกติแล้วในการก่อเหตุลักษณะแบบนี้เนี่ย
คนร้ายมักจะไปปล้นแย่งชิงรถของชาวบ้าน
แล้วเราจะรู้จะรู้ล่วงหน้านะครับ
แต่ว่าจากการตรวจสอบกับญาติของของคุณอมตะ
เพราะว่าเมื่อคืนตอนสามทุ่มยังสามารถติดต่อกันได้
เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่คนร้ายน่าจะก่อเหตุนะฮะ
คือการไปปล้นแย่งชิงรถน่าจะช่วงหลังสามทุ่มไปแล้ว
สำหรับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นฝีมือของกลุ่ม
นายบูคอรีหลำโซะและนายเสรีแวมามุ

เมื่อห้ามกราคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคง
พบกลุ่มแนวร่วมได้ออกมาเคลื่อนไหวในพื้นที่นะคะ
ได้มีการนำกำลังปิดล้อมตรวจค้นบ้านต้องสงสัย
ในพื้นที่อำเภอสบาย้อยแต่คราวนั้นเนี่ยยังไม่เจอตัว
ตอนนี้เจ้าหน้าที่สามฝ่ายระดมกำลังออกติดตามกลุ่มคนร้ายอย่างใกล้ชิด
ก็เข้าไปตรวจค้นบ้านเป้าหมายที่คาดว่าคนร้ายอาจจะหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่
ก็คือในพื้นที่ตามชายแดนจังหวัดสงขลา
แล้วก็ล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้เรียกตัวผู้ต้องสงสัยมาสามราย
นำมาสอบปากคำค่ะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุนี้หรือเปล่า
พลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่ก็ได้ลงพื้นที่
พร้อมกับเรียกประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคงที่หน่วยเฉพาะกิจสงขลา
เพื่อสรุปความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะคะก็จะเร่งติดตามจับกลุ่มคนร้าย
และวางแผนป้องกันเหตุไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป
ครับ ขณะที่ญาติพี่น้องของครูจ้องนะครับก็ได้รับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดสบ้าย้อยนะฮะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า มีผู้มาร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมากครับ
เพราะว่าครูจ้องเป็นคนดีฮะชาวบ้านรักใคร่นะครับ
เป็นที่รักของทั้งชาวไทยพุทธไทยมุสลิมในพื้นที่
ขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บเนี่ย
ผู้คนก็ส่งกำลังใจไปให้เยอะนะครับ
แล้วก็ความห่วงใยทางโลกโซเชียลไปยังร้อยตำรวจเอกหญิงสินีนาฏ
ซึ่งได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาในชายแดนใต้นะครับ

ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนท่านอื่นก็บาดเจ็บนะแต่ก็อาจจะไม่หนักเท่านะครับ
เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าเป็นฝีมือของกลุ่มแนวร่วมก่อความไม่สงบ
เหมือนกับพยายามจะแสดงศักยภาพ
หลังจากเจ้าหน้าที่กดดันในพื้นที่อย่างหนัก

ตามเส้นทางที่คาดว่านำรถคันนี้มาก่อเหตุคาร์บอม นะคะ ครับ